ท่านผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยครับ
คดีที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมินะฮะ
เรื่องราวที่มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายนิยมสละสิทธิ์อายุหกสิบสองปี
เขาตั้งองค์กรของเขาขึ้นมาของเขาคนเดียวเนี่ยนะ
แล้วก็ตั้งตัวเป็นผอองค์กรเป็นผู้อำนวยการองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภาคประชาชนเนี่ยที่คุณภูริพัฒน์
ก็จะไปคอยช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ใครเดือดร้อนอะไรพาไปร้องเรียนยื่นนู่นนี่นั่น
แต่คดีล่าสุดเนี่ยนายนิยมคนนี้ ยื่นมือไปช่วยเหลือแม่ลูกคู่หนึ่ง
ที่แบบโอ้โหบ้านเขาเนี่ยแบบ พังสุดโทรม ยากจนมาก
ก็ไปเปิดบัญชีธนาคารรับบริจาคแต่ก็ไปยักยอกเงินเขาอีก
ได้เงินบริจาคมาเก้าหมื่นกว่าตำรวจบอกไปสร้างบ้านให้เขาแค่สี่หมื่นกว่า
หนึ่งคดีเนี่ยยักยอกทรัพย์ไปมอบตัวตำรวจจับเลย
ตอนนี้ส่งฝากขังไว้ก่อนที่ศาลอยู่ในเรือนจำ
แต่อีกคดีที่พ่วงมาด้วยคือระหว่างการสร้างบ้านเนี่ย
เข้ามาอยู่ในบ้านเขาอันนี้ตามคำบอกเล่าของลูกสาวของเจ้าของบ้านที่เป็นแม่นะ
ซึ่งแม่เขาเสียชีวิตไปแล้วตอนนี้นะครับ
ระหว่างที่กำลังสร้างบ้านเข้ามาอยู่ในบ้านนู่นนี่นั่นเจ้ากี้เจ้าการ
และข่มขืนตัวลูกสาววัยสิบเจ็ดปีของเจ้าของบ้าน
และลูกสาวบอกว่าคาดว่าข่มขืนแม่ของเขาด้วย
จนแม่เธอตรอมใจตายใช่ตอนที่เธอถูกข่มขืนเธอก็ต้องหนีไปอยู่ที่อื่นนะ
แต่เรื่องราวมันมีมากกว่านั้นอีกครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ยังอยู่ที่พื้นที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
ไปตามเรื่องนี้ต่อนะฮะไปคุยกับน้องผู้หญิงที่เสียหาย
ซึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
วันนี้น้องก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจสพเทพสถิตด้วยนะครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยไปเล่าให้ตำรวจฟัง
วันนี้ตำรวจได้สอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพนะครับ
เดี๋ยวรวบรวมแล้วก็วันจันนี้ก็จะมีขั้นตอนในการที่จะ ดำเนินการอีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับ
แล้วน้องก็ไปตรวจร่างกายเพื่อหาร่องรอยการถูกข่มขืนที่โรงพยาบาลเทพสถิต
ซึ่งจากการสังเกตยังพบว่าทุกวันนี้น้องยังมีอาการหวาดวิตก
เพราะเกรงว่าหากนายนิยมได้รับการประกันตัวออกมาจะออกมาข่มขู่ตัวเองและครอบครัวหรือไม่
เนื่องจากที่ไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่เมื่อวานในวันศุกร์ ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ฝากขังไว้ก่อนแล้วมันติดเสาร์อาทิตย์ไง
ก็ไม่รู้ว่าถ้ายื่นประกงประกันจะได้ประกันหรือเปล่านะครับ
เพราะว่าเป็นคดียักยอกทรัพย์ จนถึงขณะนี้ยังไม่มีหน่วยงานรัฐที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเด็กหญิงหญิงสาววัยสิบเจ็ดปี
ซึ่งก็ต้องดูว่าจะมีการคุ้มครองเยียวยาอย่างไรบ้าง
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวสหวิชาชีพจะเข้ามาร่วมสอบปากคำวันจันนี้
น้องเด็กหญิงวัยสิบเจ็ดคนนี้นะครับ
ยังเปิดใจกับคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
โดย ได้ เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องจริง
เพราะนายนิยมที่ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีก่อนจะถูกจับเนี่ยนะ ค่ะ
บอกว่าถูกใส่ร้าย มีคนที่พยายามที่จะโค่นล้มองค์กรของเขาหาเรื่องใส่ร้ายเขาแล้วให้สองแม่ลูกเนี่ย
คือแม่เสียชีวิตไปแล้วให้ลูกสาวเนี่ยกับบรรดายายหรือว่าครอบครัวเนี่ยมาใส่ร้ายเขา
น้องยืนยันว่าไม่ใช่เรื่องที่กุขึ้นมาไม่มีใครอยู่เบื้องหลังอะไรทั้งสิ้น
ไม่ใช่อย่างที่นายนิยมกล่าวอ้างก่อนหน้านี้น้องบอกว่านายนิยมเข้ามาในบ้าน
บอกว่าสงสารเธอกับแม่จะหาคนมาช่วยสร้างบ้านให้ แล้วก็ พานักข่าวมาทำข่าวด้วยนะ
เปิดบัญชีบริจาคให้นะครับหลังจากนั้นนายนิยมก็เข้ามายุ่งเกี่ยวเรื่องเงินทองมาตลอด
เงินที่เข้ามาทั้งหมดเธอเองยังไม่รู้เลยว่ามีเท่าไหร่
นำซ้ำนายนิยมยังเข้ามาบ้านตอนดึกด้วยชอบมาดึกเวลาที่ไม่มีใครอยู่บ้าน
ก่อนหน้านี้ตัวเธอถูกนายนิยมล่วงเกินหลายครั้ง อย่างเช่นระหว่างขับรถไปอำเภอ
จะไปเบิกเงินไปซื้อของมาสร้างบ้านนายนิยมก็จะเปิดคลิปลามกอนาจารย์ให้ดู
แล้วก็บังคับ จับมือของเธอเนี่ย ไปจับ มือของนายอ่า
ทั้งทั้งที่มีแม่กับแฟนของเธอเนี่ยอยู่ในรถด้วยแต่ว่าหลับอยู่หลังรถ
ที่พาเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเด็กอยากจะอาบน้ำทั้งที่ไม่เป็นความจริง
จนมาถึงวันที่ตัวเองถูกล่วงเกินนะครับก็คือวันที่กำลังเอาเสื้อผ้าไปซัก
ตอนนั้นแม่ซึ่งปกติก็มีอาการป่วยวันนั้นแม่ก็ป่วยหนักนะอยู่ในบ้านไม่สามารถมาช่วยเหลือได้
นายนิยมก็เข้ามาจับแขนล็อกตัวลวนลามแล้วก็บอกว่าขอสักครั้งหนึ่งเดี๋ยวจะสร้างบ้านให้
ซึ่งก็พยายามขัดขืนแล้วแต่สู้แรงไม่ไหววันนั้นก็เลยถูกล่วงละเมิดทางเพศถูกข่มขืนเกิดขึ้น
คือน้องผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยค่ะบอกกับทีมข่าวของเรานะคะว่านายนิยมเอาเรื่องสร้างบ้านมาอ้างตลอดเลยอะ
เอามาบังคับคมคู่ตลอดเวลาบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นคนสร้างบ้านหลังนี้ให้นะ
แล้วถ้าสร้างเสร็จเนี่ยจะให้ใครมาอยู่ก็ได้นะเป็นสิทธิ์ของตัวเขาอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งแม่ เคยบอกกับน้องนะคะน้องผู้เสียหายบอกว่านายนิยมเคยไปบอกแม่
ว่าอยากได้น้องผู้หญิงผู้เสียหายเป็นเมียอีกคนนึงอืมแล้วพอสร้างบ้านเสร็จเดี๋ยวจะให้อยู่แค่
นายนิคมกับน้องผู้หญิงผู้เสียหายอยู่กันสองคนก็พออืมน้องก็บอกว่าคือที่บ้านยากจนมากจริงจริงอะค่ะ
อยากจะให้นายนิยมสร้างบ้านให้เสร็จ แล้วก็ตัวแม่เองก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรนายนิยมได้
เพราะแม่ก็ป่วยมีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยครับน้องผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่า
เชื่อว่าแม่ของน้องเองเนี่ยค่ะน่าจะถูกนายนิยมข่มขืนด้วย
แต่แม่ไม่ได้บอกแม่ไม่ได้พูดนะคะแต่น้องบอกว่าน้องสังเกตได้
พอนายนิยมมาที่บ้านมาข่มขืนแม่อาการป่วยของแม่เนี่ยค่ะ
ที่แม่มีโรคประจำตัวอยู่หลายโรคก่อนหน้านี้อาการมันกำเริบแล้วมันซุดหนักตลอดเลย
แม่มีโรคประจำตัวแล้วสุดท้ายแม่มาเสียชีวิตลงก็เลยเชื่อว่านายนิยมข่มขืนแม่เธอด้วย
แล้วแม่ป่วยแม่ก็ตรอมใจจนเสียชีวิตด้วยค่ะ
ยืนยันว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
น้องบอกทนไม่ไหวแล้วครับแค้นใจอยากจะออกมาเปิดเผย
ที่ออกมาเปิดเผยเพราะว่าอยากจะให้นายนิยมรับโทษในสิ่งที่นายนิยมก่อขึ้น
แต่นายนิยมเข้ามานี่แม่คือว่าสุดอย่างเดียวไม่มี
ขนาดจะเดินไปไหนแกยังไม่มีแรงเดินเลย
ตอนนั้นมันทำอะไรเจ็บใจไหม
ก็เจ็บใจอยู่แต่ว่าแม่ก็บอกว่าเอาบ้านให้เสร็จก่อน
แม่แกก็อยากได้บ้านแม่แกอยากมีบ้านให้หนูอยู่
มันก็ข่มขู่แม่มาตลอดแต่ว่าหนูไม่รู้ว่ามันขู่แม่เรื่องอะไร
อันนี้น่าจะน่าจะมีเพราะว่าตั้งแต่มันวันแรกมันเข้ามาที่บ้าน
หลังจากที่เขาโอนเงินมา มันเดินตามแม่หนูตลอด
แม่หนูไปเข้าห้องน้ำมันก็เดินตาม
แล้วหนูเลยถามแม่แม่นิยมเดินตามแม่ทำไม

แต่ว่าแม่หนูว่าแม่น่าจะโดนแล้วแม่ไม่บอก
ตอนนั้นแหละเพราะว่าเรื่องนี้แม่ไม่เคยบอกเลย
แต่ว่าหนูรู้เพราะว่าหนูอยู่กับแม่มาตลอดว่า
ถ้าเกิดแม่เจอข่มขืนปุ๊บแม่ก็จะสุดหนักลงทุกที

ใช่เพราะว่าแม่เป็นโรคที่ว่าอยู่กับผู้ชายไม่ได้
เพราะว่าแกเคยเป็นหลายลูกเอาง่าย
หนูไม่มีใครอยู่เบื้องหลังหนูเลย
เพราะว่าหนูก็อยากลุกขึ้นต่อสู้ของหนูเอง
เพราะว่าหนูก็เสียแม่ไปคนนึง

ตาก็ต้องทำงานเลี้ยงหนูกับยายอีก
เพราะว่ายายแกก็ไม่ค่อยสบาย
แกก็ผ่าสมองเนี่ย แกก็ทำงานไม่ได้

น้องผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้น่าสงสารมาก
เพราะว่าน้องเขาก็มีลูกครับ
ลูกอายุแค่สามเดือนเองค่ะ

แฟนนุ่มเขาก็รับไม่ได้

ตัวของนายนิยมเองตอนนี้ถูกตำรวจภูทรเทพสถิตควบคุมตัวนะคะ

อย่างละเอียดถึงพฤติการในการยักยอกเงินบริจาค
ตัวนายนิยมปฏิเสธว่าไม่ได้ยักยอกเงิน
ส่วนข้อหาข่มขืนกระทำชำราวตอนนี้ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อหาในส่วนนี้นะคะ
ก็คงต้องรอผลการตรวจสอบจากทางแพทย์นะแล้วก็การสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพนะครับ
คือน้องเด็กผู้หญิงที่เสียหายเนี่ยอายุสิบเจ็ดนะฮะนายนิยมนี่หกสิบสองแล้วนะ
นี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่มัน ทีนี้มันไม่ใช่แค่เหตุการณ์นี้นะครับท่านผู้ชมครับ
น้องผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่าพฤติกรรมของนายนิยมนะมันมันยิ่งกว่านี้อีก
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้องเขาเคยมีแฟนคนหนึ่งแฟนผู้ชาย
ไม่ใช่คนที่ว่ามีลูกด้วยกันแล้วอายุสามเดือนตอนนี้นะลูกอะนะ
น้องเคยมีแฟนคนหนึ่ง ตอนนั้นอยู่ดี
นายนิยมตอนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวแล้วเนี่ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีกับแฟนนุ่มของเด็กผู้เสียหายที่สพวังตะเข้จังหวัดชายภูมิ
แจ้งข้อหาพรากผู้เยาว์เพราะต้องการตัวของน้องเด็กผู้เสียหาย
เพื่อให้เลิกกับแฟนแต่น้องยืนยันว่า เขาไม่ได้พรากผู้เยาว์กันนะ

คือคือตามกฎหมายอายุไม่ถึงก็จริงเด็กเยาวชน
แต่มันก็สามารถที่จะมีการพูดคุยทำความตกลงระหว่างผู้ปกครองอะไรพวกนี้กันได้

นายนิยมไปแจ้งความข้อหานี้มันก็เลยตกไป
แต่น้องเขาก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรนะครับ
นอกจากนี้นายนิยมยังมักอาสาเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อน
หรือมีคดีความต่างในพื้นที่
อันนี้เป็นข้อมูลที่มีคนเขากล่าวอ้างนะ
จริงไม่จริงก็ต้องไปต่อสู้กันต่อไป
โดย ผู้ที่อยู่ในพื้นที่บอกว่านายนิยมมักจะใช้องค์กรที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเนี่ย
ที่ชื่อว่าองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐภาคประชาชนไปหาผลประโยชน์
ไปช่วยชาวบ้านแบบนั้นแบบนี้พอไปช่วยแล้วก็จะไปเรียกร้องเงินค่าวิ่งเต้น
หรือค่าเสียเวลาต่างเวลาที่พาไปยื่นเรื่องต่อหน่วยงานไปดำเนินคดีต่าง
บางคนเขาเดือดร้อนเขาไม่มีเงินมาจ่าย
นายนิยมก็จะให้ไปกู้หนี้ยืมสินมาให้
ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ตอนนี้รับรู้พฤติกรรมหมดแล้ว
ไม่มีใครกล้าเข้าไป ยุ่งเกี่ยวหรือสูงสิงอะไรด้วย
ก็มีกรณีล่าสุดนี่แหละที่เกิดขึ้นกับน้องวัยสิบเจ็ดปีกับแม่
ที่ยื่นมือจะมาสร้างบ้านให้แล้วก็เป็นเรื่องขึ้นมา